ปาดคอนะแผลลึกมากถึงหลอดลมเลยแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา
ทีนี้จากการไปสอบถามพยานต่างก็ทราบว่า
ผู้ตายเนี่ยเคยทำงานเป็นกาดอยู่ร้านอาหารที่นี่แหละนะครับ
แล้วก็ออกไปแล้วแต่ก็ยังไปไปมาที่ร้านนี้เป็นประจำ
ก็คนเคยทำงานอะนะก็แวะเวียนมานะครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายนั่งอยู่ที่โต๊ะกับเพื่อนที่เป็นกู้ภัยเข้ามาด้วยกัน
สักครู่เนี่ยมีเพื่อนวิ่งมาบอกว่าเนี่ยนะมีคนมาฉุดมือแฟนของเพื่อนของกู้ภัยที่มาด้วยกันไป
ผู้ตายก็เลยรีบเข้าไปหาแล้วก็จะเข้าไปดู
แล้วก็ดันไปใช้มือเนี่ยตบศีรษะของผู้ชายที่เป็นคนฉุดมือแฟนของเพื่อนไป
แล้วผู้ชายคนที่โดนตบก็ยกมือไหว้ขอโทษเคลียร์กันแล้วนะเคลียร์แล้ว
จากนั้นเดินออกไปที่ข้างนอกร้านแล้วก็มีเพื่อนเดินตามมาด้วยกัน
ขณะที่หันหลังกำลังเดินออกไปเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งไม่ทราบชื่อ
เดินตามออกมาล็อกคอเลยครับล็อกคอแล้วก็เอามีดปาดคอผู้ตาย
แล้วก็เดินหนีไปเลย นะฮะแล้วถูกปาดคอลึกถึงหลอดลมจนเสียชีวิตเลยนะครับ
ความคืบหน้าของคดีตำรวจเนี่ยเรียกพยานที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำ
หกถึงเจ็ด คนแล้ว แล้วตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตอนนี้
รู้แล้วว่าคนทำคือใคร คือนายสามารถทะสูงเนินหรือว่าในแป๊ก
นะฮะจากการตรวจสอบประวัติพบว่าโอ้โหมีหมายจับ
คดีพยายามฆ่าติดตัวมาหนึ่งคดีด้วยนะฮะตอนนี้มีการขอสารจังหวัดสาแก้วออกหมายจับอีกด้วย
และเชื่อว่าน่าจะจับกลุ่มได้เร็ววันนี้เพราะว่า
ตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือพบว่ายังอยู่ในพื้นที่อำเภอครองหาดอยู่นะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของคดี
มันก็เกิดแค่เรื่องของความหึงหวงแหละ
ที่ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงของเพื่อนแล้วก็อีกคนนึงที่เขาโดนตบไปก็ตามมาแก้แค้น